สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับจับตาเตือนภัยของเรานั้นยังเกาะติดความแปรปรวนสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เมื่อวานต่อเนื่องวันนี้มีฝนตกหลายพื้นที่แน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปต้องเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าจะอยู่ในห่วงระยะเวลาเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะต้องเจอกับเหตุการณ์พายุฤดูร้อนนะครับแน่นอนครับปัจจัยสำคัญที่
เกิดการก่อตัวของกลุ่มฝนแล้วก็กลุ่มก้อนเมฆได้เป็นแนวทางยาวแบบนี้
นี่คือฝนฟ้าขนองที่ต้องเตรียมรับมือนะครับ
จะสังเกตว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
แนวฝนนั้นจะค่อยเลื่อนลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ยังมีอีกหนึ่งกลุ่มฝนที่มาจากบริเวณทางตอนล่างนะครับ

เป็นกลุ่มฝนที่พัดมาพร้อมกับกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นจากทะเลหอบเอากลุ่มฝนจากทะเลเข้ามาปกกลุ่ม
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
สองอย่างนี้เองครับจึงทำให้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณปีกตะวันออกของประเทศไทย
คงต้องเตรียมรับมือกันอย่างหนักเลยทีเดียว
เริ่มต้นช่วงเช้าครับจะก่อตัวขึ้นในบริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของภาคอีสานนะครับ
เหนือตอนบนฝั่งตะวันออกแล้วก็อีสานตอนบน
หลังจากนั้นช่วงสายครับน่าจับตาครับเพราะว่า ฝนจากตอนบนตอนล่างจะมาเจอกันครับ
ทำให้เกิดกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวปกกลุ่มในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลาง
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
คำนวณต่อไปนะครับจะพบว่ายังคงตกต่อเนื่องนะครับในช่วงเย็นอีสานยังคงต้องรับมือ
ในขณะที่ช่วงวันเสาร์ครับพบว่ากลุ่มฝนนั้นมีโอกาสเข้ามาปกกลุ่มในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของไทย
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกด้วย
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนที่คงต้องเตรียมรับมือกันนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหลายจุดหลายพื้นที่อาจจะได้รับผลกระทบ
แล้วก็ความเสียหายที่เกิดจากความแปรปวนสภาพอากาศที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้นะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ